ไปเที่ยวผับอะค่ะแล้วเห็นว่าอยู่ดีมีกลุ่มคนที่เขาตบตีกัน
แล้วตอนนั้นความที่มันตบตีกันชุลมุนวุ่นวาย
เขาก็มีการปิดประตูร้านเอาไว้
ทีนี้เธอก็ด้านเป็นหนึ่งในกลุ่มที่อยู่ด้านใน
เธอบอกมันหายใจไม่ออกอะออกด้านประตูหลังก็แล้วกัน
พอออกมาไปยืนรอแฟนจะมารับโดนตีเลือดอาบเลยค่ะ

นี่เหตุการณ์วุ่นวายอยู่นอกร้านนะคุณนะ

ผู้ชายก็เริ่มมีการต่อยกันเองแบบนี้
กาดของร้านก็เลยปิดประตูไว้ก่อน
ไม่เกี่ยวก็ขังไว้ในร้านก่อน

เธอก็ถ่ายคลิปอย่างนี้เอาไว้นะคะ

เป็นผับแห่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในอำเภอศรีคิ้ว

ก็เลยตัดสินใจไปออกประตูหลังดีกว่า
พอเธอไปเดินไปที่จอดรถ
จะไปรอแฟนให้มารับกลับบ้าน
สักพักค่ะวัยรุ่นกลุ่มที่ตีกันเมื่อกี้
เธอบอกเธอจำได้เดินมาหาเรื่องแล้วหาว่าเธอเนี่ยไปขอเบอร์แฟนเขา
จนเป็นภาพนี้ฮะตอนเธอโพสต์เนี่ย
จากเธอโพสต์คลิปนี้แล้วเป็นคลิปแรกนะ

คุณผู้ชมมีภาพของเธอที่ใบหน้าอาบเลือดนะฮะ
เป็นภาพของเธอเลยที่เธอได้รับบาดเจ็บ
นี่ครับเธอโพสต์แบบนี้
เธอบอกว่าเธอไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการตีกันของคนข้างนอกเลยนะ
แต่เธออยากไปสูดอากาศข้างนอกแล้วไปรอแฟนข้างนอกเท่านั้นแหละ

และกลายเป็นภาพนี้ฮะเลือดตกยางออก
หลายคนสงสัยเอ้า ถ้าน้องไม่ได้ไปตีกับเขาเนี่ย

เธอก็เลยโพสต์คลิปอีกคลิปคลิปนี้ครับ

ก็นี่แหละค่ะก็ทำเป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดหน้าร้านนะคะ
แต่ว่ามันจับภาพได้ค่อนข้างจะไกลนิดนึง

หัวแตกเลือดอาบต้องไปโรงพยาบาลเย็บแผลด้วย

หลังจากที่เธอออกจากประตูหลังของสารบันเทิงนี้แล้วนะ
แล้วก็ออกไปยืนรอแฟนเพราะอยากจะกลับบ้านเหลือเกินนะครับ
เธอยืนรอแฟนอยู่สักพัก
ปรากฏว่าวัยรุ่นกลุ่มที่เขาตบตีกันเนี่ย

หาว่าเราไปขอเบอร์ของแฟนเขา
แล้วก็ว่าแฟนของเราเหมือนกันแฟนผู้ชายของเราเนี่ย

หาว่าแฟนของเราไปทำร้ายผู้หญิงฝั่งนั้นก่อน
ส่วนตัวเราไปแย่งแฟนคนอื่นอีก
เราละงงมากเราไม่เกี่ยวเลยเราเพิ่งออกมาจากร้าน
เราก็เห็นพวกคุณตีกันอยู่นอกร้านนะ
แต่สุดท้ายเราซวย

พวกคุณก็มาบรุมทำร้ายร่างกายเรา
คือผู้หญิงคนนี้บอกว่าไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใด

ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงและคอยถามไทย
ใครเห็นเหตุการณ์หรือมีคลิปเพิ่มเติม
ส่งให้เราได้นะคะขอบคุณมาก
คุณเนี่ยตอนที่เธอออกไปนอกร้านเนี่ยแล้วเธอโดนรุมโดนอะไรแบบนี้เธอ

เมื่อกี้เขาตีกันอยู่ฉันก็อยู่ในร้านของฉันเนี่ย
กาดไม่ให้ออกไปฉันก็ไม่ออกไปแต่ฉันหายใจไม่ออก

ก็กำลังรอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยตามตัวมาค่ะ